ไปดูเรื่องของวงการลูกทุ่งกันใหม่นะคะ
ตอนนี้บอกว่ามีน้องใหม่เข้ามาประดับวงการด้วยนะคะ

ส่งตรงมาเลยเป็นสายเลือดสุพรรณล้วนเลย
ซิงเกิ้ลแรกในชีวิตมาด้วยนะ
เอามาเสิร์ฟถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละค่ะ
น้องมายบอกว่าเพลงนี้ตั้งใจจะมอบความสนุกสนาน

มาบอกรักผ่านหน้าจอกันหน่อยค่ะ
สำหรับคนที่อยากจีบสาวหรือจีบหนุ่มแต่ไม่กล้านะคะ

หวังว่ามันจะถูกใจแฟนนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องรักหนูมากแล้วก็
แต่ขอให้รักหนูนานๆนะคะ ถอดที่เห็นเอามาถอดแค่
ไหนช่วยเมนให้รู้ อยากจะดูเท่าไรก็บอกได้ อยากจะรู้เรื่องลับขยับ ไหนขอดูหน่อยถอดอะไร